คุณผู้ชมครับในโซเชียลมีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพ
เขาบอกว่าเป็นภาพแฟนเขา แฟนสาว อ่า
แล้วก็โพสต์ในโซเชียลคนก็ตื่นตกใจว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
กำลังตามหาต้นต่อว่าผู้หญิงคนนั้นถูกทำร้ายจริงไหม

แต่ล่าสุดแม่ของผู้ชายที่โพสต์พาลูกชายไปพบตำรวจแล้วบอกว่า
ต้องขอโทษเพราะลูกชายมีอาการป่วยทางจิตนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่างศักดิ์อยู่พัทยาครับ
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยรายละเอียดเนี่ย
ช่วยแชร์ให้ด้วยครับเนี่ยฮะแฟนผมโดนข่มขืนรุมโทรมบังคับอะไรแบบนี้
นะฮะรายละเอียดเยอะมากทำร้ายร่างกายนานหลายวัน
มีคลิปขู่ฆ่าว่าห้ามบอกใครจนช่องคลอดมีเลือดไหลออกมาตลอดเวลา
แล้วมีภาพผู้หญิงคนนี้สภาพเปลือยกายนอนคุดคู้อยู่
มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งนะอ้างว่าเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสีย
เลยเอาภาพไปโพสต์เอาไว้เพื่อขอให้สื่อเนี่ยช่วยภรรยาเขาด้วย นะฮะ
โอ้โหหลังจากโพสต์นี้ไปนะกระแสวิจารณ์เยอะว่าทำไมคนทำโหดร้ายขนาดนั้น
ใครเป็นคนทำผู้หญิงคนนี้เป็นใครบาดเจ็บขนาดไหนและยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ชาวเน็ตก็ช่วยกันล่าคนผิดไปลงโทษนะตำรวจก็ต้องตามสิ
เพราะว่าโอ้โหแชร์ไปขนาดนี้แต่ความคืบหน้าเนี่ยนะครับ
เราไปถามทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกเขมรินพิสมัยครับ
เป็นภูมิกับสพเมืองพัทยาชนบุรีก็บอกว่า เมื่อคืนเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีพาลูกชายอายุยี่สิบเจ็ดปีไปพบ
ครับผู้ชายคนนั้นก็คือช่างศักดิ์ที่โพสต์เป็นแม่ลูกกันนะฮะ
คือแม่พาลูกไปหาตำรวจบอกว่าลูกชายฉันน่ะเป็นคนโพสต์
แต่ลูกชายฉันเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตอยู่ นะฮะอยู่ระหว่างการรักษาตัว
ต้องกินยาตลอดแต่ช่วงหลังเนี่ยแยกไปอยู่ที่อื่น
อาจจะไม่ได้กินยาหรือเปล่าทำให้ไปโพสต์เรื่องราว
แล้วยืนยันว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง นะซึ่งเธอกับลูกชายเนี่ย
เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและต้องขออภัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และยืนยันว่าหลังจากนี้จะดูแลลูกชายให้ดีกว่านี้
ตำรวจเองก็ไปตรวจสอบเอกสาร
เขามีเอกสารเรื่องของการรักษาจริง
แล้วก็มียาจริงก็เลยเอาไปแสดง
โดยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ว่าเราก็สงสัยว่าแล้วภาพผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เอาภาพผู้หญิงคนนั้นมาจากไหนและโดนทำร้ายจริงหรือเปล่า
เพราะมีบาดแผลเต็มร่างกายไปหมดเลย
ไปฟังเสียงคุณแม่เขาอธิบายหน่อยครับ
คือไม่ได้เกิดขึ้นจริงครับ

อยู่แล้วมีอาการทางประสาทอยู่จ้ะ ตอนนี้ยังอยู่ช่วงรักษาอยู่
คุณแม่มาไม่ได้พาลูกชายมา

แต่คำถามคือแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ทำไมถึงมีรูปมามาให้โพสต์แบบนี้
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจสพเมืองพัทยานะคะ
ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร